มาดูเรื่องของอุบัติเหตุใหญ่เจอใหญ่
คือรถทัวร์โดยสารสายนครราชศรีมาเพชรบูรณ์นะครับ
ชนเข้ากับรถบรรทุก๑๐ล้อพ่วง
บนถนนสายสระบุรีลมศักดิ์ที่จังหวัดเพชรบูรณ

และทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเจ็ดคนเป็นผู้โดยสาร
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนะครับก็คือภรรยาของคนขับรถทัวร์นะฮะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสายสระบุรีลมศักดิ
ใกล้ด่านช่างน้ำหนักพื้นที่อำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
โดยที่เกิดเหตุพบรถทัวร์โดยสารปรับอากาศชั้น๒
ของบริษัทนครชัยทัวร์ชนกับรถบรรทุก๑๐ล้อพ่วง
ซึ่งสภาพรถทัวร์ด้านหน้าซ้ายพังยับ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตติดอยู่ในซากรถหนึ่งคน
ก็คือนางบุญปลูกชวนนรเศษ
ซึ่งเป็นพนักงานขายตั๋วประจำรถ
แล้วก็เป็นภรรยาของนายเสวยสารพีพนักงานขับรถ
อาสากู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่าง
นำร่างผู้เสียชีวิตออกมาได้
ส่วนผู้โดยสารอีกเจ็ดคนนั้นบาดเจ็บเล็กน้อย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวิเชียนบุรีไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ขณะที่รถคู่กรณีซึ่งเป็นรถบรรทุก๑๐ล้อพ่วง
ได้รับความเสียหายเล็กน้อยครับ
ด้านของนายเสวยพนักงานขับรถทัวร์

เดินทางออกจากสถานีขนส่งจังหวัดนครราชศรีมา
ก็มุ่งหน้าไปยังจังหวัดเพชรบูรณ์
โดยจอดแวะส่งผู้โดยสารตามท่ารถระหว่างทาง

เป็นจังหวะที่ขับตามรถบรรทุก๑๐ล้อพ่วง

แต่จู่ก็มีรถบรรทุกสิบล้อพ่วงอีกคันนะครับ

ทำให้รถทัวร์ต้องเบรก
เพื่อไม่ให้ชนกับบรรทุก๑๐ล้อพ่วงคู่กรณี
แต่ปรากฏว่าเบรกเกิดขัดข้อง
แล้วก็เบรกรถไม่อยู่จนชนท้ายรถพ่วงไปนะครับ
คือจังหวะจะพุ่งแซงพอดีไงคุณ

ตัวเองก็เลยต้องเบรกแล้วก็เบรกกันไม่อยู่นะครับ
ด้านของนายมานิดหมีริง
อายุ สี่สิบหก ปีซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุกสิบล้อพ่วง
บอกว่าในช่วงที่ขับรถมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็มีรถบรรทุก๑๐ล้อพ่วงอีกคันที่วิ่งตามมา
พยายามจะแซงไปทางเลนขวา
จากนั้นก็เห็นรถทัวร์โดยสารคันเกิดเหตุเนี่ย
วิ่งตามรถบรรทุก๑๐ล้อพ่วงมา

จึงพุ่งชนท้ายรถบรรทุกของเขา
โดยตำรวจได้นำตัวคนขับรถทั้งสองคัน

ที่สถานีตำรวจภูทรวิเชียนบุรีอีกครั้ง
เพื่อหาข้อเท็จจริงต่อไปนะครับ